ไปดูเรื่องราวดีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคนรักโลก
อย่างคุณนุ่นศิรพันธ์มาล่าสุดเขาเดินหน้าทำโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด
จนขึ้นชื่อว่าเป็นดารารักโลกไปโดยปริยาย
ล่าสุดขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมเพื่อสตรีค่ะ
โครงการนี้เป็นการรับบริจาคเสื้อชั้นในที่เสื่อมสภาพแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ
จะเอาไปทำอะไรเอาไปเข้ากระบวนการย่อยสลายอย่างมีคุณค่า
เอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนในการใช้พลังงาน
อย่างเช่นแก๊สหรือว่าน้ำมันได้นะคะ
รวมไปถึงต้องการรับบริจาคเสื้อชั้นในตัวใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็ส่วนประกอบของชุดชั้นในให้เข้ากับกลุ่มสตรีที่บ้านพักฉุกเฉิน
และสตรีผู้ด้อยโอกาสค่ะในเครือข่ายของสมาคม
ส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าสวมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศนะคะ
เพื่อจะนำไปสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ต่อนั่นเองค่ะ
เหมือนตั้งใจทำให้ผลิตภัณฑ์ที่พอผู้บริโภคใช้เสร็จแล้ว
ก็กลับเข้ามาแล้วเราสามารถกำจัดทิ้งได้
ไม่เป็นขยะที่เป็นภาระให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ
เขามีช่วยส่งเสริมคุณภาพให้กับแบบสตรี
หรือว่าผู้หญิงที่โดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจให้มีอาชีพด้วยค่ะ
ผู้หญิงที่ชุดชั้นในเต็มบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับเขายังไง
ชวนนะคะเริ่มพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ไม่ใช่แค่แบบว่าไปลื้อของที่บ้านแล้วไม่รู้ว่าจะไปบริจาคให้ใคร

พี่คุณนู้นบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจไม่ต้องเขินอายนะ
สถานีเลยเขาจะมีกล่องตั้งเอาไว้รับบริจาค
ถ้าหาไม่เจอก็ลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ
จะนำไปต่อยอดเป็นประโยชน์ให้กับสังคมอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ

อยากจะทำประโยชน์เพื่อสังคมบ้างอะไรบ้างนะคะ
อีกหนึ่งกิจกรรมดีที่อยากจะแบบถอดซะเดี๋ยวนี้เลยนะคะ

เออแล้วก็เก็บมาใส่ถุงนะคะถ้าเกิดว่าอายก็ใส่ถุงแล้วเอาไปหย่อนตามตู้ที่เขารับบริจาคกันเอาไว้นะจ๊ะ
ก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยนะคะ